นักวิทยาศาสตร์ของจีนและนักวิทยาศาสตร์ของหลายชาติ
ได้ร่วมมือกันทำการทดลองมนุษย์ในภาวะสุญญากาศ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมสภาพแวดล้อมที่จะอาศัยอยู่บนดาวอังคารค่ะ
นักวิทยาศาสตร์ชาวจีนของเมืองเซินเจิ้นมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีน
ทดลองมนุษย์อาศัยที่อยู่ในภาวะศูนยากาศเป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ
เพื่อทดสอบเทคโนโลยีที่จะนำไปใช้ในการเตรียมสภาพแวดล้อม
เพื่อการอยู่อาศัยบนดาวอังคาร
การทดลองนี้ได้ให้อาสาสมัคร สี่ คนแยกกันอยู่ตามลำพังในภาวะสุญญากาศ
ประกอบไปด้วยปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต
เช่นออกซิเจนน้ำและอาหารค่ะโดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นแปดส่วนนะคะ
อีกสี่ส่วนจะเป็นพื้นที่ปลูกพืชต่างสายพันธุ์
เพื่อที่จะทดลองระบบนิเวศที่ช่วยให้การดำรงชีวิตอยู่ได้แบบสภาพปิด
รวมไปถึงข้อมูลแผนการออกสำรวจดาวดวงอื่นๆนอกโลกเช่นดาวอังคารด้วย
หัวหน้าการทดลองกล่าวว่าการออกสำรวจดาวดวงอื่นเพื่อที่จะหาที่อยู่ใหม่นั้น
สิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือการหาคำตอบให้ได้ว่า
จะสามารถดำรงชีวิตอยู่นอกโลกได้อย่างไร
สภาพแวดล้อมแบบไหนที่จะทำให้มีชีวิตอยู่ได้
รวมไปถึงอากาศอาหารและความปลอดภัยของสุขภาพ
โดยการออกแบบการทดลองทั้งหมดของโครงการนี้
ก็เพื่อวัตถุประสงค์ในการออกสำรวจดาวดวงอื่นนอกโลกค่ะ
น่าสนใจถ้าเกิดว่าอยู่ได้และสามารถปลูกพืชปลูกผักได้เนี่ยก็

ลักษณะคล้ายกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่เข้าชิงออสการ์เมื่อปีที่แล้ว